มาดูเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องกันหน่อยนะคะ

ไตรมาสที่ สาม ปรากฏว่าเติบโตที่ร้อยละ
ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจบอกว่าก็พอใจกับตัวเลขนี้นะคะ
แล้วก็มั่นใจด้วยว่าไตรมาสสุดท้ายของปีนี้
อัตราการเติบโตของเศรษฐกิจไทยก็จะโตแบบก้าวกระโดดค่ะ
นายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจนะคะ
ก็พูดถึงภาพรวมเศรษฐกิจไทยในไตรมาสสุดท้ายบอกว่า
ยังคงเข้มแข็งและก้าวกระโดดนำหลายๆประเทศ

ประเทศไทยขยายตัวที่ร้อยละ สามจุดสอง ส่วนไตรมาสที่ สาม ของสิงคโปร์อยู่ที่
ไตรมาสที่สามของเกาหลีใต้ไต้หวันฮ่องกงอยู่ที่ประมาณสองกว่า
ซึ่งถือว่าน่าพอใจแล้วก็มีโอกาสในทางบวก
แม้ในช่วงไตรมาสที่ผ่านมาเรื่องของการจับจ่ายภาคการท่องเที่ยว
อาจจะชะลอตัวจากการจัดระเบียบทัวร์ศูนย์เหรียญก็ตามค่ะ
ฟังเสียงรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจค่ะ
บ้านเมืองของเราเนี่ยเพิ่งผ่านจากจุดซึ่ง ไม่มีเสรีภาพเมื่อที่ผ่านมาเนี่ย
แม้ว่าในช่วงสั้นโดยเฉพาะไตรมาสสี่สิ่งที่หลายคนอาจจะยังกังวลอยู่บ้าง
ก็คือว่าเรื่องบรรยากาศของการ จับจ่ายใช้สอย
เรื่องของของท่องเที่ยว ซึ่งมีผลกระทบมาจากเรื่องของทัวร์ศูนย์เหรียญ
แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยก็ได้มีการกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย

ส่วนปีหน้านะคะนโยบายด้านเศรษฐกิจของภาครัฐ
ก็จะเน้นการขับเคลื่อนจากภายในให้เข้มแข็ง
คู่ไปกับการพัฒนาด้านอุตสาหกรรม
สอดคล้องกับนโยบายไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
พร้อมทั้งเตรียมแผนกระจายงบประมาณไปสู่ท้องถิ่น

เพื่อให้จังหวัดมีงบในการขับเคลื่อนท้องถิ่นในด้านต่าง
ทั้งเรื่องของการผลิตการแปรรูปรวมถึงการท่องเที่ยวด้วย